ผู้ชมครับมีเด็กชายวัยหนึ่งขวบสี่เดือนเสียชีวิตนะครับ
แต่จากสภาพศพเนี่ยมันเหมือนกับถูกทำร้าย แถวประชาอุทิศนะฮะ
ดูช่วงที่ยายกับแม่เนี่ยมาเห็นร่างของน้องเนี่ยนะฮะ
แทบขาดใจครับร้องไห้กัน
บอกแล้วว่าอย่าเอาไว้กับคนอื่นเอาไปให้แม่เลี้ยงไม่มีปัญญาเลี้ยงหรอก
ตัวเองยังดูแลตัวเองไม่รอดเลย
แล้วแล้ว กลับมาลูกหนูยังไม่เสียลูกหนูยังนอนอยู่เลย
หายใจอยู่กลับมาหนูก็เห็นนอนห่มผ้าอยู่ในห้องแล้ว

ประมาณบ่ายสามพอตื่นมาก็เห็นลูกเราเป็นอย่างนี้แล้ว
หนูก็ เปิดไฟดูหนูก็เห็นลูกไม่ขยับแล้ว อ่าแล้ว
แล้วตอนที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยลูกเราอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงที่นอนอยู่ตรงที่เดิมตอนก่อนนอนเลยค่ะพี่ท่าเดิมเลยตอน ตรงที่

อ๋อ ดูลูกจับดูลูกตัวไม่ร้อนหนูก็
เสื้อแดงที่อธิบายอยู่นี่คือแม่ของเด็กนะฮะ
อายุยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนเสื้อน้ำเงินนี่คือยายของเด็ก
ยายอายุสี่สิบแปด ที่เมื่อสักครู่นี้บอกกับลูกสาวตัวเองบอกบอกแล้ว
มาให้แม่เลี้ยงเนี่ย คือหญิงสาวคนนี้เธอมีลูกชายวัยหนึ่งขวบสี่เดือน
ชื่อน้องนาวาเป็นลูกกับสามีเก่านะ
ปัจจุบันเนี่ยเธออยู่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ซอยประชาอุทิศสิบสี่
แถวกรุงเทพเนี่ยฮะ เธออยู่กับสามีใหม่
สามีใหม่เนี่ยชื่อโคจินะชื่อจริงชื่อตะวันนันทวงศ
อายุยี่สิบสามเขาเป็นรายเดอร์ คือมันมีพิรุษตรงนี้นี่แหละ
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ได้รับแจ้งเหตุว่า
เด็กชายวัยหนึ่งขวบสี่เดือนน้องนาวาเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ในพื้นที่ซอยประชาอุทิศสิบสี่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ย
พบว่าน้องเนี่ยมีลักษณะร่องรอยเขียวช้ำทั้งตัวปากแตกด้วย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนที่จะมาพบศพ
มาชนะสูตรศพ แล้วร่องรอยเขียวช้ำต่างเนี่ยแล้วก็ปากแตกเนี่ย
คาดว่าจะถูกของแข็งไม่มีคม ทีเนี้ยพิรุษก็คืออย่างนี้
พอถามแม่ของเด็กว่าอยู่กับใครแม่ของเด็กบอกอยู่กับสามีใหม่
เอ้าโคจิหลบอยู่ในบ้าน เออมันยังไงกันแน่ อืม
ถามโคจิว่ารู้เรื่องที่เด็กตายไหม โคจิที่เป็นพ่อเลี้ยงของเด็กบอกไม่รู้เรื่อง ค่ะ
สนราชบุรณะนะฮะท่านผู้ชมครับก็เลยคุมตัวไปสอบสวนก่อนนะฮะ
ขณะเดียวกันยายของเด็กก็มาเนี่ยแหละแล้วก็บอกเนี่ยบอกแล้วให้เอาหลานไว้กับแม่เนี่ยไม่เชื่อ
จากการสอบสวนแม่ของเด็กนะฮะแม่บอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานอยู่ร้านคาราโอเกะ
สามีเก่าที่เป็นพ่อของเด็กเสียชีวิตเมื่อเดือนกันยายนปีหกสี่
เดือนก่อนเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนเมื่อวานเนี้ยคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เธอไปทำงาน ก็ลูกก็อยู่กับโคจิ เธอกลับมาถึงบ้านตอน ค่ะ
เช้า ลูกชายก็นอนหลับ แล้วก็นอนหายใจปกติเธอก็เข้านอน เธอ
ตื่นมาตอนบ่ายสามเอ้า ลูกนิ่งไปแล้ว ลูกตายไปแล้วเธอก็โทร
หาแม่เธอที่เป็นยายของเด็กแม่ก็มา ยายบอกว่าอย่างนี้ พอมาเห็น
ศพของหลานเนี่ยเชื่อเลยว่าถูกทำร้ายแน่นอนแล้วเรื่องนี้
ขอให้ตำรวจเนี่ยสอบสวนสืบสวนเอาเรื่องกับคนที่ทำผิดให้

อาจจะไม่ทำร้ายวันเดียวรอยจ้ำมาบ่อยอาจจะช้ำแบบ
ในแบบไม่สบายตัวมาแล้วอย่างเงี้ยคาดว่าคาดว่าลูกหลานเรา
โดนทำร้ายร่างกายแน่นอนแน่นอนดูเถอะข้างหลังข้างข้างหัวก็
ยังมีรอยเหมือนเหมือนของอาจจะไม่ใช่มีดแต่อาจจะเป็น
ของเหมือนแข็งแข็งอะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยม สองสอง ตีหัวเนอะ
รอยช้ำเนี่ยทั้งหมดกี่ที่ อย่างนี้ รอยช้ำ
อยู่ช้ำจ้ำเล็กน้อยข้างหลังเยอะอยู่
เอาเรื่องค่ะเอาเรื่องต้องการเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เลยไม่ยอมความเลยนะ อ๋อ ไม่ต้องยอมค่ะไม่ยอม
คนตายทั้งคนเนอะแม่บอกมันนะว่า
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วดูข่าวเยอะตั้งแต่อยู่ด้วยกันแล้วบอกห้ามเอาไปให้คนเลี้ยงเด็ดขาดห้ามไปจ้างใครเลี้ยงเด็ดขาด
จะเอาอยู่กับแม่เท่านั้นแต่มันพาลูกหนีมาแล้วทีนี้กลัวแต่แม่จะมาเอา
แต่มันก็ห่วงลูกมันมันก็รักลูกมันแต่มันก็รักคนอื่นมากกว่าลูกมันนั่นแหละอืม
ท่านผู้ชมครับตำรวจสนราชบุรณะบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องให้พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เกิดอะไรยังไงขึ้นส่วนบ้านหลังเกิดเหตุตอนนี้เนี่ย
ก็ต้องกันเป็นพื้นที่ที่ตรวจสอบอย่างละเอียดเอาไว้ก่อน
นี่พอถอเพิ่งมาเมื่อค่ำนะฮะ
ขณะเดียวกันตอนนี้นำตัวแม่ของเด็กวัยยี่สิบเอ็ดปี
นะครับกับนายโคจิสามีใหม่วัยยี่สิบสามไปแยกสอบนะฮะ
รายงานเบื้องต้นบอกว่าพบพิรุธในคำให้การของแม่เด็กอยู่หลายอย่างเหมือนกัน
ตอนนี้เด็กเนี่ยถูกส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่เหลือคือการสอบปากคำบุคคลที่อยู่ในบ้าน

เพราะว่าแม่ของเด็กบอกว่าสามีใหม่เนี่ยช่วงที่มาถึงเนี่ยบ่ายสามแล้วพบศพเด็กไม่อยู่
แต่เอ้าอยู่ในบ้านเนี่ยต้องไล่สอบว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น